สวัสดีครับ ปาร์ตี้วัชรพลนวลภักดีครับ

งานอดิเรกตอนนี้ก็พากย์เสียง
ก็คือทำคลิปพากย์เสียงแล้วก็ตัดต่อลงเพจ

นี่คุณช่วยดึงสติหน่อยเถอะ
ขณะนี้ฉันมีสติค่ะ จับมือกันไว้นะ ด้วยมนต์กฤษณากาลีโปรดทำลายคนชั่วด้วยเถิดยอมแพ้ซะเถอะพลังมันแกร่งกล้ามาก
สนใจจริงจังจะตอนเริ่มทำงาน
มีโอกาสได้พากย์ไกด์สปอตโฆษณา

เราเริ่มรักและทำมันแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ย

หนังของพันธมิตรนะฮะเสียงที่ดังๆจะเป็
เสียงอะเฮ้ยอาชีนะอะไรอย่างเงี้ยฝึกแล้วก็ทำแล้วก็ลองไปพากย์กับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ขำกันอะไรเงี้ย อาโต๊ะพันธมิตรถือว่าเป็นประโยคแรกที่ใช้ฝึกด้วยให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเสียงคล้าย

แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาคือมันมันก็ไม่ได้เพราะเหมือนแบบเหมือนพากย์ไม่ค่อยเก่งอะฮะ
รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อได้รับโอกาสนั้นมา
แล้วเรา ก็เริ่มแบบพัฒนา จาก ไม่เห็นหน้า คืนดีกันเถอะนะไม่ คืน งั้นก็
กลายมา เห็นหน้ามีการตัดต่อ เอาละครเอาซีรีส์มา ยำรวมกันให้เป็นแบบข วแต่ เลย ตีกัน สิขอบคุณ
ตอนนั้นเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเพจนะครับแต่ว่ามันกำลังฮิตด้วย
ผมไม่ได้คาดคาดหวังมากว่าเหมือนแบบเราก็ขำๆจากลงพวกเนี้ย
ผลงานตัวเองเพื่อเก็บเป็นพอร์ต

กลายเป็นว่าจากเพจเราที่แบบคนตามเป็นจะหมื่นนะฮะ
แล้วอยู่ดีมันเด้งเป็นยอดแสนเลยเลยก็คือจับจับจุดถูก
แล้วเราก็พากย์แบบให้มันดูดูตลกดูน่ารัก เป็นลู
ถ้าเอาที่ผมสบายใจก็ทีม B เอาจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะ แต่ว่า
มันเริ่มมีงานมาติดต่อเรามากขึ้นอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ได้คาดหวังเลย
เป็นการลงเสียงทำคลิปไวรัลหรือว่าไปโปรโมทสินค้าให้กับสินค้าต่างๆในโซเชียลอะไรเงี้ย
มีลงเสียงแบบโปรโมทร้านสเก็ตที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ที่มาบ่อยมากเลยคือพากย์เสียงคลิปงานแต่ง

คือเขาอยากให้เจ้าบ่าวของเขามีเสียงหล่อ

สวัสดีนะ ฉันรักเธอมากเลยอะ
งานแสงสีเสียงต่างจังหวัดมันจะยิ่งใหญ่
มันจะแบบอลังการเป็นตัวละครแบบพีเรียดอะไรเงี้ย

แล้วก็งานบวชก็เกือบมีนะครับ
มีทุกทุกครั้งที่ไลฟ์
ส่วนใหญ่ที่ขอมากสุดจะเป็นโอปป้าเกาหลี
แค่ขอให้เราแบบส่งเขาเข้าเข้านอนเนี่ย

ปู่ก็ขอให้กุ๊กไก่นอนหลับฝันดีนะ
ฝันถึงปู่ด้วยถ้าเจอเลขเด็ดๆก็มาบอกปู่ด้วย
เจ้า นอนหลับฝันดีหนา
ยังไงหลับฝันถึงข้าด้วย

อีกตัวละครหนึ่งที่คนชอบมากคือไอ้จ้อย
ถ้าให้สองคนนี้มา เล่นอะไรเอ่ยกันมันก็น่าจะขำดีเลยโอ้โห

แชร์แสนแสนหกแล้วก็ยอดวิวก็เกือบหกล้านเลย
มันกลายเป็นแบบเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเพจเราเนี่ย

แล้วตบท้ายให้มันดูแบบมองเห็นว่า
ฮีโร่ไทยของเราอะเขาทำเพื่อเราอะไรเงี้ย
ผมสัมผัสได้ถึงถึงความสุขของคน

ไม่มีใครเข้ามาดราม่าหรือด่า

มันตรงกับกับคอนเซปต์ในการทำเพจของผมเลย
ผมอยากให้มีพื้นที่ที่

ในการทำให้สังคมโซเชียลมันดูแบบ
สว่างขึ้นมาหรือมีความสุขขึ้นมาอะไรเงี้ย

สร้างสรรค์และ feel good จะดีกว่า
สวัสดีครับ ผมปาร์คฮาเฮ

ฝนตกก็ทำให้เราเย็นสบาย ไม่ร้อนเหมือนทุกๆวัน

ให้รู้ไว้ว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอครับ